คือผมอยากให้ตำรวจที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้มีทางเดินบ้าง

แล้วผมก็สงสาร น้องภูมิกับ

คำคำว่าเอาคืนหมายว่าต้องไปเปิดคดีใหม่ถูกไหม

ถูกไหมครับเอาเขาทำผมเรื่องนี้ผมรู้ว่าเฮ้ยเส้นทางงานเงินของคุณเนี่ย
มันไปถึงใครนะวันนี้ผมมีเยอะนะครับนะ
ว่าเส้นทางเงินเนี่ยมันไปถึงใครเป็นหลายร้อย นะครับ
แต่ถ้าผมเอาคืนผมต้องไปเปิดตรงนั้น
นี่คือการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กนะฮะเมื่อวานนี้
ต้องถามพี่แต้มเลย คือในยากความหมายมันคือยังไงพี่
คืออย่างนี้ ก็คือผมคิดว่า รองโจ๊กท่านพูดเนี่ย
ก็ตอนนี้ท่านก็เหมือนก็อึดอัดใจพอสมควร
อย่างน้อย ลูกน้องก็ถูกดำเนินคดี
แล้วก็บางคดีบางเรื่องมันก็ไปเกี่ยวพันในเรื่องส่วนตัวท่านพอสมควร
แต่จริงแล้วรองโจ๊กก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดีอะไร
แล้วไม่ได้มีอะไรต่างแต่ความอึดอัดหรือความที่ท่านในฐานะเป็นผู้บัญชาเนี่ย
ท่านก็ต้องมีความรู้สึกเราต้องเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมต่อท่านนะ
แต่สิ่งที่ท่านพูดอะไรเนี่ยบางทีเขาก็เป็นน้องผมนะ
คือบางเรื่องก็อาจจะพูดหรือสมควรหรือไม่สมควร
เพราะว่าเราพูดแล้วถ้าเราไม่ทำหรือพูดแล้วไม่เป็นจริงเนี่ย
น้ำหนักมันจะมาตกความอึดอัดมาอยู่ที่ท่านเอง
ผมก็เลยบอกกระซิบกับคนที่สนิทกับท่านบอกว่าขอให้
ขอให้โทนตรงนี้ เบาลงและให้มันเป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
เรื่องของพยานหลักฐานเรื่องข้อเท็จจริงเป็นหลัก
ถ้าตรงนั้นมันแจ่มแจ้งชัดเจนก็ว่าไป
แต่ถ้ายังยังไม่ชัดเจนยังไม่มีอะไรเนี่ย
ผมว่าพูดแล้วมันไม่มีใครได้หรอกมีแต่เสีย
เสือสองตัวก็เสียกันหมดนะทั้งตำรวจแห่งชาติก็เสีย
แล้วพอเสียแล้วผมถามว่าใครจะออกมาเป็นคนชี้แจง
ผมถึงบอกว่านับตั้งแต่นี้ต้นต้นไปเนี่ย
ท่านพบตรคนใหม่เนี่ยจะต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้เลย
เพราะที่ผ่านมา ครับ สังคมเนี่ยเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจ อ่าใช่ฮะ
โดย มองว่าตำรวจไม่ได้เป็นที่พึ่งของประชาชน
ตำรวจเนี่ย ประชาชนไม่ไว้ใจ
ดังนั้นตัวนี้เองพบตรคนใหม่มาต้องมาทำยังไง
ให้ตำรวจนั้นเป็นที่พึ่งเป็นที่ไว้ใจ
จะทำยังไงทำงานให้ตามหัวใจของตำรวจ
ซึ่งบอกว่ามีการบริการดูแลความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน
รักษากฎหมายให้เป็นธรรม รวดเร็วและที่สำคัญที่สุด
พบตรคนใหม่มาต้องมาดูแลเรื่องสวัสดิการของตำรวจ
ถ้ามันครบอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าการนอกรู่นอกทาง
สังคมจะได้เนี่ยมันก็จะกลับคืนมา
นั้นเป็นหน้าที่ของพบตรคนใหม่เลย นะครับ อ่า
ซึ่งจะต้องต้องทำเรื่องนี้ถ้าทำเรื่องนี้ ผมคิดว่า
อีกไม่นานคนประชาชนก็กลับมารักตำรวจ

ถ้าคุณทำไม่ดีแป๊บเดียว คนก็ด่ากันทั้งเมือง
แต่ถ้าความดีคนก็ชมทั้งเมืองเหมือนกัน
มันก็เป็นหน้าที่ของพบตรคนใหม่เนี่ย
ที่จะพาองค์กรไปในทิศทางใดในเวลาหนึ่งปี
คือตอนนี้ชาวบ้านเขาเลยบอกว่า
ตำรวจจะมีเวลาหรือเปล่าเพราะตำรวจต้องมาไล่จับตำรวจกันเองตอนนี้
คือจริงการการจับตำรวจมันไม่ใช่มีแค่คดีเดียว
ตำรวจถูกจับคดีเยอะแยะมากมาย

แต่คดีนี้มันเป็นคดีที่ประชาชนใจ
คนถูกจับเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เกี่ยวข้องกับนายอาจจะโยงตำรวจชั้นผู้ใหญ่
มันเป็นช่วงเวลาที่จะร้อยเมตร

แต่ถ้าถามเป็นเนื้อความเนื้อคดีมันก็แค่คดีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเว็บพนันบอล
แค่นั้นเนี่ยแต่ว่าพอดีมันจังหวะจังหวะมันพอดีพอดีพอดีกันสังคมก็สนใจ ขอบคุณ
สำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึง
สุขนะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ